ต้องบอกว่าข่าวนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครหัวแตกหรือเปล่า

ตอนนี้คุณแจงเนี่ยค่ะเขาติดโควิด

หลายคนก็บอกนั้นแมวไม่อยู่หนูล่าเริงหรือเปล่านะคะ

อะไรอะแปดเดือนแปดของถูกนี้เปล่าพี่แจ๊ค
แต่ละชิ้นนั้นราคาสูงปรี๊ดมากนะคะ

คือคนก็ตกอกตกใจนะคะเพราะว่า

ราคาถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทคุณผู้ชม
คนเห็นแล้วก็ตกใจมากนะคะ

วินเทจเราเข้าใจนะว่าราคามันแรง
ราคามันสูงเหมาะสำหรับคนที่แบบรักสายนี้

ไม่ไหวจริงนะคะเช่นเดียวกับภรรยาเขานอนป่วยอยู่นะคะ

นี่มึงแกล้งไม่รู้เหรอว่ากูป่วยฮะ

อย่าให้กูออกไปนะมึง

แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ไม่รอช้า ยังไง

ใจเต้นตุกเลย
เสื้ออะไรวะล้านห้ามันบ้าเปล่า
โมโหด้วยของขึ้นเลยเนี่ย
ร้อยวันพันปีไม่คิดจะไลฟ์เลยนะ

เออ หรือว่าพิมพ์เลขผิด โดนแน่ ในจัดการใครก่อนร้านเสื้อหรือว่าพ่อ ไปนี่เจอแน่ ชุดใหญ่ไฟกะพริบ

กูตายไม่ได้นะ ถ้ากูตายลูกกูไม่มีที่อยู่แน่
คืออะไรช้อปปิ้งแบบมีบ้านขายบ้านเหรอ?

ดิฉันก็แบบโทรหาถามเพื่อนแหละ

แรกโควิดเนี่ยอาการจะหายแล้วนะพอเจอซื้อล้านห้าเข้าไป
ฉันไลฟ์สดไปนะแต่ว่าจริงแล้วคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นอย่างนี้

ราคาจริงคงไม่ใช่แบบล้านห้าหรอก
แต่ด้วยความที่อาจจะแบบว่างึกงักอยู่นะ

สะดุ้งนะท่านก็บอกว่าเอาจริงแจงเอาพูดตรงนะ
ผัวมึงหลอกมึงเปล่าเอาจริงทำเป็นแบบว่ามุนินมุตา
ถ้าเป็นแบบงงงแล้วแอบโอนไปเท่านั้นแหละค่ะอ่าแจ้งเอ่อ
แจงบอกว่าเดี๋ยวฉันจะรีบเช็คบัญชีเลย

ส่วนตัวสนิทกันก็อาจจะพูดแบบว่า

ภรรยาออกมาโรงพยาบาลเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่

ดิฉันว่าต้องกราบใจคนแคปนะ
มือไวเหลือเกินแหมแล้วก็แคปแล้วก็ฟ้องส่งเมียเขาด้วยเรียบร้อยเลย